คุณผู้ชมที่จังหวัดตราดค่ะเรื่องของการดื่มเหล้าเนี่ยค่ะ
บ่อยครั้งนะคะดื่มเหล้าด้วยกันแรกก็สนุก
แต่พอเมาไปเมามาคุยกันแล้วแบบไม่แบบไม่เข้าหูกัน
อันนี้ถึงขั้นฝ่ายหนึ่งเอามีดฟันอีกฝ่ายหนึ่งมือเกือบขาดนะคะ
เมื่อคืนนี้ค่ะที่ตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะ
นายสมบัติหานพัฒน์อายุสี่สิบแปดนอนเจ็บอยู่ริมถนน
ถูกมีดฟันที่ข้อมือซ้ายจนเกือบขาด
ที่หน้ามีเลือดไหลออกเยอะเลยค่ะปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาล
หลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
มีดที่ใช้ก่อเหตุเอาไว้ในบ้านหนึ่งเล่มเป็นเหมือนมีดดายย่าค่ะ
คือก่อนที่สักพักหนึ่งตำรวจก็ไปจับได้อยู่ดีนะคะ
จับนายไพรินได้ที่บริเวณซุ้มประตูทางเข้าวัดหนองเสม็ดตอนที่กำลังจะหนี
นายไพรินผู้ก่อเหตุบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวนายไพรินตัวนายสมบัติคนเจ็บ
แล้วก็เพื่อนสี่คนดื่มเหล้าด้วยกัน
นายสมบัติด่าแม่นายไพริน นายไพรินก็เลยโมโหเถียงกันกับนายสมบัติ
เถียงกันแรงมาก นายสมบัติหยิบมีดมาจะฟันนายไพริน
แต่นายไพรินแย่งมีดมาจากมือของนายสมบัติ
แล้วฟันกลับไปที่นายสมบัติหนึ่งครั้งจนนายสมบัติบาดเจ็บค่ะ
อนครับ เขาด่าแม่ อืม อืมฮึด่าเมื่อไหร่ เขาเขาด่าผมแป๊บๆเลย เหรอแล้วแล้วแล้วก่อนด่าเขาทำอะไรกันอยู่อะ ก็ด่านั่งคุยเล่นกันสนุกสนานกันแต่ว่าเขาไหว จะมีว่า ก็คือกินเหล้าด้วยกัน
ใช่ครับ ผมถึงจะ มีโทสะนิดหน่อยครับ อืม
ล่าสุดวันนี้นะคะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ก็ยังมีร่องรอยคราบเลือดอยู่ที่บนถนน
ได้คุยกับนายปรีดาอายุสี่สิบเอ็ดปีเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์
เพื่อนคนนี้บอกว่าไม่เห็นนะไม่เห็นนายสมบัติด่าแม่นายไพรินตามที่นายไพรินกล่าวอ้าง
ก่อนเกิดเหตุนายสมบัติกำลังจะกลับบ้าน
นายไพรินเดินตามออกมาหยิบมีดที่วางอยู่ฟันใส่นายสมบัติไปครั้งหนึ่ง
นายสมบัติหันมาเห็นยกมือป้องกันมันก็เลยไปโดนข้อมือซ้ายจนเกือบขาดอะค่ะ
ก่อนหน้านี้นายไพรินผู้ก่อเหตุเคยถูกจับคดีเมาแล้วขับ
สารตัดสินจำคุกยี่สิบวันออกจากคุกมาสี่วันมาอยู่กับเพื่อนที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
ซึ่งนายไพรินผู้ก่อเหตุชอบดื่มเหล้ามากดื่มเหล้าทุกวันเมาทีไร
ก็พานหาเรื่องไปทั่วจนเป็นที่เอือมระอาของทุกคน
ไม่มีใครด่าอะไรเลยผม เจียวไข่ อยู่ไม่มีใครพูดเลย
ไอ้นี่เขากำลังจะเดินกลับ ไอ้คนเจ็บเนี่ย
กำลังจะเดินกลับก็ถือมีดขอจะมาฟันเขา

ผ่านผ่าน ไม่มีไม่มีเนี่ยอันธพาลหมดพี่สาวเขาไม่ให้เข้าบ้านเหมือนกัน ฮะผ่าน

ใช่ไม่เอาแล้ว ก็พ่อเขาบวชเป็นพระยังกระทืบพ่อเขาน่ะ
เมื่อช่วงเย็นค่ะตำรวจสภ.เมืองตราดก็เลยเรียกตัว
สองสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนะคะมาคุย
ก็คือนายมนตรีกับนางแก่นใจนะคะ
มนตรีเจ้าของบ้านบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดจากความเมา
คือทั้งผู้ก่อเหตุทั้งคนเจ็บเมาค่ะแล้วก็คุยกัน เรื่องเส้น ลายมือสองคนเนี่ยเขาไม่ รู้จักกันใช่ไหม
เชื่อว่าใครเส้นลายมือเป็นเส้นเดียวตัดฝ่ามือคนนั้นตบหนัก
นายสมบัติคนเจ็บมีเส้นลายมือตัดฝ่ามือทั้งสองข้างเลย
แล้วยังไง นายไพรินผู้ก่อ เหตุ ก็เส้นตัด มือเหมือน กัน ส่วนคนฟันเนี่ยคือเขาอยู่ เขา มา
แต่เส้นตัดแค่ข้างเดียว เลยล้อกันท้าทายกัน
ตบหนักตบหนักใช่ไหมท้าทายกันแล้วท้าทายในวงเล่า
ท้าทายกันตอนเมา มันก็เลยเกิดเรื่องค่ะ
มนตรีเจ้าของบ้านบอกว่าไม่มีนะไอ้ที่ด่าแม่อะไรกันเนี่ยไม่มี
แต่มันท้าทายกันเรื่องลายมือแค่นั้นเลย
ทำไมเขาถึงตบกันอะ เพราะว่าลายมือขาด อ๋อ ไอ้อีกคนนึงอะโดนฟันมืออะลายมือขาดสองข้าง
แต่อีกคนเนี่ยขาดข้างเดียว อืม
เขาเลยหมางเลยมันเดินไปตบ ไปตบท่านกลิ้ง
แล้วมันก็เดินกลับมาแล้วมาเอามีดมาฟันเลย
ไอ้นั่นก็จะเอามือกันโป่งในขาด
มีการด่าแม่จริงไหม ไม่มี ไม่มีคำว่าด่าแม่
ไม่มีครับ ไม่มีคำว่าด่าแม่ผมไม่ได้ยินคำคำ
ไม่มี แต่สาเหตุที่มาจากคือการเถียงกันเรื่องอะไร

เบื้องต้นก็แจ้งข้อหานายไพรินข้อหาทำร้ายร่างกาย
สมบัติคนเจ็บตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ ท่านผู้ชมครับที่จังหวัด